ต่อไปนี้ต้องบอกว่าไม่ถูกใจสายแคมปิ้งเอาซะเลยนะฮะ
ปัจจุบันนี้สายแคมปิ้งคนเดินป่าเดินเขาไปตั้งเต็นต์หรือว่าไปเที่ยวตามอุทยาน
ก็ต้องมีสิ่งหนึ่งต้องทำคือต้องไปกินหมูกระทะปิ้งย่าง
หรือไม่ก็ทำกับข้าวที่มันมีกลิ่นผัดกระพงกะเพราแต่ว่าล่าสุดเนี่ย
กรมอุทยานมีแนวคิดว่าจะห้ามกินหมูกระทะในเขตอุทยาน
ห้ามทำกับข้าวที่มีกลิ่นเพราะมันทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยว
มีคนบางกลุ่มบอกว่าเขาไปแล้วเขาไม่ชอบกลิ่นไม่ชอบควัน
เขาอยากไปนอนชิวอากาศดีไปนอนเต็นต์ไปตั้งแคมป์แบบชิว
มันเป็นเรื่องอัตวิสัยไงบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ
ไอ้หอมกับเหม็นคนเรามันไม่เหมือนกัน ถูกต้อง
ถูกต้องคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรลองส่งมาหน้าจอหรือว่าในไลฟ์ก็ได้นะฮะ
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์เขามีแนวคิด
ยังเป็นแนวคิดอยู่ว่าจะสั่งห้ามนักท่องเที่ยวไปทำอาหารปิ้งย่างหมูกระทะอาหารอื่น
ที่มันมีกลิ่นรบกวนคนอื่น
ลดปัญหาไปกระทบกับคนที่เขาต้องการจะไปเที่ยวไปพักธรรมดาธรรมดาชิวเนี่ย
แล้วก็ลดปัญหาขยะในเขตอุทยานด้วย
แต่มันก็มีเสียงสะท้อนมาจากสายแคมปิ้งทันทีมากมายถาโถมมามาก
หนึ่งในนักท่องเที่ยวสายแคมปิ้งชื่อว่าคุณชะวิสา
เขาบอกว่ากิจกรรมแคมปิ้งกับอาหารปิ้งย่างหมูกระทะมันเป็นของคู่กันนะ
ถ้าไม่มีกิจกรรมแบบนี้ไปแล้วมันเหมือนมันขาดอะไรบางอย่าง
มันไม่อิ่มมันไม่อิ่มทั้งบรรยากาศไม่อิ่มทั้งท้องอะไรแบบนี้
คือเรื่องของผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยว
บรรยากาศต่างที่มันควรจะดื่มดำเขาเห็นด้วยนะ
กับเรื่องของปัญหาขยะด้วยแต่ว่าทางออกเนี่ยมันควรจะเจอกันครึ่งทางได้หรือเปล่า
เช่นคุณกำหนดเวลาเลยใครจะกินปิ้งย่างทำอาหารที่มีกลิ่น
คุณให้เขากินได้แบบหกโมงเย็นถึงสามทุ่มพอแค่นั้น
หลังจากนั้นต้องหยุดแล้วก็เป็นเวลาพักผ่อนนะ
ส่วนเรื่องขยะเนี่ยอุทยานเองเขาบอกว่าก็ต้องบริหารจัดการที่ดีสิ
ส่วนกลิ่นของอาหารเขาบอกว่ามันดึงดูดช้างหรือว่าเดี๋ยวสัตว์ป่าจะมากิน
อันนี้มันต้องพิจารณากันเป็นแต่ละพื้นที่ของอุทยานไป
มากกว่าจะเหมารวมในทุกอุทยานมากกว่าอันนี้เขาฝากบอกไปยังกรมอุทยานนะครับนะฮะ
ขณะที่ภูมิในการส่วนอุทยานแห่งชาติชื่อว่าคุณกฤษยามคงสตรี
เป็นผู้อำนวยการส่วนอุทยานแห่งชาติสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่
เขาบอกว่าเรื่องนี้ย้ำคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเป็นเพียงแนวคิดเท่านั้น
ยังไม่ได้มีการออกคำสั่งอย่างชัดเจนก็อย่าเพิ่งไปตื่นตนกไป
โยนหินถามทางหินกลับมาจำนวนนึง
โยนกลับมาหลายก้อนด้วยตอนแรกโยนไปก้อนเดียวโยนกลับมาที่หลายก้อนเลย
เพราะว่าสายแคมปิ้งเขาไม่ค่อยจะแฮปปี้เท่าไหร่นะฮะ
ทีนี้นักข่าวของเราไปสำรวจในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยอินถนน
ถ้าคุณผู้ชมเคยไปเนี่ยอินถนนเนี่ย
มันจะมีจุดที่เขาแบบเป็นบ้านพักก็ดีเป็นที่ตั้งแคมป์ก็ดีนะฮะ
คือส่วนใหญ่หลายคนเขาเอาอุปกรณ์ปิ้งย่างไปทำกินกันเอง
แต่ก็จะมีคนในพื้นที่เขาไปเปิดร้านหมูกระทะก็มีเหมือนกันนะฮะ
ส่วนกลุ่มที่ไม่มีการเตรียมอุปกรณ์เขาก็จะไปมีร้านเนี่ย
เอาไปให้บริการถึงหน้าเต็นต์เลยนะฮะ
ซึ่งเขาบอกว่าคือมันก็ทำให้มันเป็นบรรยากาศในการที่ไปเที่ยวป่า
แบบสมมุติโดยเฉพาะหน้าหนาวเนี่ยการกินปิ้งย่างหรือหมูกระทะเนี่ย
มันทำให้อบอุ่นแล้วก็เป็นกิจกรรมที่คนที่ไปด้วยกัน
ได้กินกันไปคุยกันไปตามภาษาเพื่อนตามภาษาคนรักหรือคนในครอบครัว
คือมันก็ฟินกับคนที่เขาไปแต่อย่างที่พี่เบิร์ตบอกว่าคนที่เขาไม่ชอบกลิ่นไม่ได้ทานเขาก็จะไม่ชอบไง ใช่
คือหนึ่งสัญญาได้ไหมล่ะที่เขาออกกฎว่าถ้าเอาขยะขึ้นไปเท่าไหร่
ต้องเอาลงมาเท่านั้นด้วยตัวเองอันนี้ทำได้หรือเปล่า
กับอีกอย่างหนึ่งทำโซนนิ่งได้ไหมคุณกินหมูกระทะหรือจะอะไรกระทะก็ตามแต่ปิ้งย่างเนี่ย
ให้ห่างจากเต็นต์ที่คุณนอนได้ไหมคือกินเสร็จแล้วก็กลับมาที่เต็นต์นอน
หนึ่งไม่กระทบคนอื่นเรื่องกลิ่น สองมันปลอดภัยเรื่องไฟไหม้ เดินหน่อยได้ไหมล่ะ ครับ อืม เออ
คือจะกินก็กินที่หนึ่งแต่ส่วนใหญ่คนชอบไงคือกินหน้าเต็นต์

ยกตัวอย่างอย่างขุนตานที่ไปเนี่ย
ก่อนขึ้นเนี่ยเขาจะมีการสำรวจว่าคุณเอาขยะอะไรขึ้นไปบ้าง
ถุงของกินเขาจะมีการลงบันทึก
แล้วให้คุณเสียเงินค่ามาจำแล้วเขาจะให้ถุงขยะเรามาหนึ่งใบ
แล้วขากลับมาคุณต้องเอาของที่คุณขึ้นไปตามที่เขาจดเอาไว้เนี่ย
ลงมาให้ครบตามที่คุณจดกับเจ้าหน้าที่เอาไว้
แล้วถุงนั้นเอาไปให้กับเจ้าหน้าที่แล้วเขาจะคืนเงินมัดจำมาให้เรา
อันนี้เป็นการรับผิดชอบว่าเราต้องเอาของขึ้นไปเท่าไหร่
ต้องเอาลงกลับมาเท่าที่คุณเอาขึ้นไป
นั่นหมายความว่าขยะมันจะไม่ตกค้างอยู่ด้านบน

เราอยู่ร่วมกันเนี่ยต้องมีกติกานะนะฮะ ลองดู

คุณผู้ชมบอกว่าแยกกันไปเลยพวกปิ้งทางหนึ่งพวกไม่ปิ้งทางหนึ่ง

ส่วนปิ้งย่างก็กับนอนคนละฝั่ง
อันนี้ฮะเห็นไหมครับมันมีครึ่งทางของมันลองลองคิดกันดู